เอาคนไหนดีคนนึงเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น
คนหนึ่งอยู่ที่โรงพยาบาล
เอาคนที่อยู่โรงพยาบาลก่อนละกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ

คือช่วงนี้มันก็มีหลายคำถามไงถามมา
เกี่ยวกับเรื่องอาการป่วยของนายทักษิณชินวัฒน์

รวมถึงการเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ
เพราะว่าล่าสุดทางกรมราชธรรมมีการแจ้งมา
บอกว่าได้รับรายงานจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะคะ
ว่าเมื่อวานนี้ ยี่สิบสาม ตุลาเก้าโมงเนี่ย
นายทักษิณชินวัฒน์ถูกส่งเข้าห้องผ่าตัดออโทปิดิกซ์
จนถึงเวลาบ่ายสองโมงเก้าโมงถึงบ่ายสองนะ
อธิบดีกรมราชธรรมก็ได้สั่งการให้ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ย
ไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่ไปดูแลความเรียบร้อยต่อไป
ทีนี้กรมราชธรรมก็ชี้แจงข้อมูลให้สังคมได้รับทราบ
เรื่องนี้เราก็เพิ่งรายงานไปเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ว่าการส่งตัวผู้ต้องขังออกไปรักษานอกเรือนจำ
ไปรักษาที่โรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นแบบไปกลับ
หรือว่าพักรักษาที่โรงพยาบาลด้วยภาวะโรคต่างเนี่ย
จริงไม่ใช่นายทักษิณคนเดียว
ยังมีนักโทษคนอื่นที่อยู่ในเคสแบบนี้เหมือนกัน
มันจะมีเคสแบบสามสิบวันขึ้นไปหกสิบวันขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบวันขึ้นไป
อย่างสถิติเนี่ยนะคะตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วจนถึงตอนนี้เลยเนี่ย
มีนักโทษที่ถูกส่งออกไปนอกเรือนจำเพื่อรักษาเนี่ยทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า รายนะ
ก็จะแบ่งเป็นเกินกว่า สามสิบ วันเนี่ย หนึ่งร้อยสิบห้า ราย อันนี้คือก็จะเยอะสุดนะ เออ
แล้วก็เกินหกสิบวันก็คือเคสของคุณทักษิณนั่นแหละมีสามสิบราย
เกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันมี สี่ ราย อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของเอ่อคุณทักษิณ
ที่ทางกรมราชธรรมออกมาชี้แจงนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนอดีตนายกอีกหนึ่งคนก็คือพลเอกประยุทธ์
พลเอกประยุทธ์จันโอชาไปเที่ยวญี่ปุ่นกลับมาใช่ไหมนี่นี่นี่
น้องแด๊กน้องแด๊กสุดที่รักนายธนกรวังบุญคงชนะ
คือเหมือนกับแจ้งแฟนข่าวแฟนคลับนั่นแหละ
แล้วก็มีรูปที่นั่งคู่กันบอกว่าสวัสดีครับ
พี่น้องคนไทยที่คิดถึงลุงตู่ทุกคนครับ
ลุงตู่กลับจากญี่ปุ่นแล้วลุงตู่ฝากขอบคุณทุกคนนะครับ
ท่านฝากความรักความห่วงใยถึงพี่น้องคนไทยทุกคน
ท่านฝากบอกทุกคนว่าได้ไปญี่ปุ่นได้เปลี่ยนบรรยากาศ
มีเวลาพักผ่อนอากาศดีอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อน
รู้สึกสบายใจขึ้นมีความสุขดีครับ
แต่ยังคงติดตามข่าวสารบ้านเมืองอยู่ตลอดเวลา
ปลผมบอกท่านว่าทุกคนอยากเห็นรูปท่านไปเที่ยวญี่ปุ่น

ต้องรอดูนะว่าลุงตู่จะใจอ่อนโพสต์ภาพเที่ยวที่ญี่ปุ่น